คุณผู้ชมฮะวันนี้มีความคืบหน้าอีกหลายด้านนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่พนักงานสอบสวน
เชิญพยานใหม่เข้ามาในการสอบปากคำและให้ข้อมูล
นี่ครับเมื่อสิบโมงเช้า
พนักงานสอบสวนของสพเมืองนนทบุรี
เชิญพยานซึ่งเป็นผู้หญิงคนนี้นะครับ
เป็นพนักงานของเต็นต์รถของไฮโซปอร์
มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจของไฮโซปอร์
ทันทีที่มาถึงพยานผู้หญิงคนนี้

รีบเดินเข้าไปที่ห้องสอบสวนทันที
โดยไม่มีการให้ข้อมูลใดกับนักข่าวเลยนะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสิบโมงกว่าเมื่อเช้า
ส่วนช่วงบ่ายนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เมื่อวานนัดแนะกับสื่อแล้วบอกว่าวันนี้ตอนบ่าย
จะมีการแถลงข่าวความคืบหน้าของคดีที่สพเมืองนนทบุรี
เราก็ต้องจับจ้องมองไปนะฮะว่าจะเป็นความคืบหน้า
ในเรื่องของคำให้การของพยานทั้ง
หลังจากที่นำตัวทั้งห้าคนไปจำลองเหตุการณ์บนเรือแล้วหรือเปล่า
เพราะจำลองกันครบแล้วนี่น่าจะมีการสรุปคำให้การ
ของทั้งห้าคนบนเรือได้แล้วนะครับ
จากนั้นช่วงสี่โมงเย็นคุณโบทีเคจะเดินทางไปแถลงข่าว
ที่สพเมืองนนทบุรีเช่นเดียวกัน
รวมถึงคุณฮิปโปเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
จะเดินทางเข้าให้ปากคำกับตำรวจด้วย
อันนี้ในส่วนของสพเมืองนนทบุรีนะฮะ
แล้วก็ความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นทั้งวันนะครับ
แล้วก็เช่นเดียวกันนะฮะตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมานะครับ
ทนายตั้มหรือว่าทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ก็เดินทางไปที่อู่จอดเรือ
เขามีจุดประสงค์นะในการเดินทางไป
ทำไมถึงต้องไปดูเรือลำนี้นะครับ
แต่ทีนี้นักข่าวจ่อไมค์สอบถามก่อนเลย
จอไมค์สอบถามถึงประเด็นหนึ่ง
ที่เมื่อวานคุณคือบรรดาทนายความเขาพูดกันนะ
เพราะว่าทนายตั้มไปออกรายการพร้อมกับทนายความคนอื่น
และเหมือนมีความคิดความเห็นตรงกัน

ว่าตำรวจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มกับบุคคลอื่น
เหนือจากสองบุคคลที่เคยแจ้งข้อหาไปแล้ว
นั่นก็คือปอและเบิร์ต
ทีนี้นักข่าวถามทนายตั้ม
บุคคลนั้นที่จะโดนแจ้งข้อหาเพิ่มเป็นใคร

บอกว่าเป็นคนใกล้ตัวแตงโมในช่วงเวลาเกิดเหตุ
นั่นก็คือใครไม่ได้คุณ
คุณแซน คุณแซนอาจจะโดนตั้งข้อหาประมาท
และอาจจะต่อยอดแจ้งข้อหาตามพยานหลักฐานอื่นด้วย
คุณผู้ชมฟังเสียงทนายตั้มกันสักนิดนะฮะ

เราสงสัยตัวนี้เขาเรียกว่าฟิน ใช่ คือถ้าเกิดว่าว่าจะฟินเนี่ยนะครับ ส่วนที่
ถ้าตกจากตรงนี้มาเนี่ยเป็นไปได้ยากที่จะเข้า อ่าใช่ไงมันมัน
มันอยู่ที่ว่าน้ำหนักตัวจะชนะแรงขับไหมหรือเปล่าท่านเอง
ถ้าน้ำหนักตัวชนะก็มีโอกาสจมลงมาทันทีเลย
แต่ถ้าเกิดว่าเขาขับไปด้วยความเร็วนะครับ
มีโอกาสที่น้ำหนักตัวเนี่ยจะแพ้แล้วก็ตัวก็จะกระเด็นมามากกว่า

อย่างนี้ข้างนี้เป็นไปได้ไหมข้างหน้าเป็นไปได้ไหม
อันนี้ต้องไปหาคำตอบกัน
คือสองประเด็นใหญ่ที่ทนายตั้มไปและให้สัมภาษณ์ต่อนักข่าว
ก็คือหนึ่งใครที่กลุ่มทนายเขามองว่าน่าจะโดนแจ้งข้อหาประมาทเพิ่มอีก

กับประเด็นที่สองทนายตั้มสงสัยว่า
คุณแตงโมอาจจะตกเรือในส่วนอื่นที่ไม่ใช่ท้ายเรือหรือเปล่า
มีจุดไหนได้บ้างนะทนายตั้มก็ไปดูตามเรือจริงนี่เลยนะฮะ
นี่คือทนายตั้มเนี่ยคือเขาไลฟ์ตั้งแต่แบบนั่งรถเลยนะ
แล้วก็ไลฟ์แบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงบอกว่าจะช่วยคลายปมสาเหตุการตายคดีตังโม
เพราะที่แรกคนก็ถามไงว่ามาเป็นทนายหรือเปล่าไง
แล้วก็มีคนถามว่าทนายตั้มไปทำไม
ทนายตั้มบอกด้วยนะฮะบอกว่าที่มาในวันนี้
มาที่อู่จอดเรือตรงนี้ไม่ได้มาเป็นทนายให้ใครนะ
แต่มาเพราะเห็นแก่น้องแตงโมรู้จักกันมาก่อน
เคยมาบ้านเคยกินข้าวกับลูกของเขานะฮะ

ทำให้เมื่อคืนเนี่ยโอ้โหผมนอนไม่หลับนะฮะ
ผมก็เลยต้องมาขอดูเรือแล้วก็ตั้งข้อสังเกตตำแหน่งที่ตก
จากนั้นเดี๋ยวผมจะล่องเรือสักนิดหนึ่งนะครับ
จะนำดอกไม้ไปลอยในแม่น้ำเจ้าพญา
ในจุดที่น้องแตงโมเขาประสบเหตุในการพลัดตกน้ำ
อันนี้คือความเคลื่อนไหวของทนายตั้มที่ท่าเรือนะครับ

การหาใบพัดของเรือจริงที่เมื่อวานโอ้โหมันหลุดตกน้ำตกท่าไป

เมื่อวานหลายคนที่รับชมข่าวเกาหัวแกรกโอ้โหทำหลุดได้ยังไง

ถูกต้องค่ะแล้วเนี่ยเราก็รายงานให้คุณผู้ชมได้ดูไป
ตอนที่แบบเจอแรกเลยนะว่าสุดท้ายเนี่ยงมเจอใบพัดเรือแล้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชมช่วงประมาณสิบโมงครึ่งเนี่ย
เจ้าหน้าที่ร่วมกับตันยูเนี่ยนะคะเขาก็เตรียมพร้อมเลย
จะลงไปงมใบพัดเรือลำนี้ซึ่งเป็นพยานวัตถุที่สำคัญมากเลยนะ
จริงเขางมหาตั้งแต่เมื่อคืนหลังจากที่มันหลุดหายไป
แต่ว่าเมื่อคืนมันก็มืดด้วยนะคะตอนเช้าเนี่ยก็มาทำหน้าที่มาปฏิบัติภารกิจต่อ
พอมีเจ้าหน้าที่เขามาชี้จุดนะว่าใบพัดเรือตกน้ำอยู่ตรงนี้
เจ้าหน้าที่ร่วมกับตันยูเนี่ยเขาก็ลงไปช่วงตอนสักประมาณ สิบเอ็ด โมงนิดๆนะคะ
ก็ไปงมประมาณไม่นานคุณผู้ชมสิบนาทีสิบห้านาทีไม่เกินนี้
ปรากฏว่าเจอเลยนะใบพัดเรือเนี่ยมันอยู่ห่างจากฝั่งออกไปเนี่ยประมาณ แปดถึงสิบ เมตร
แล้วถามว่ามันจมอยู่ตรงไหนยังไงมันจมอยู่ลึกใต้น้ำสิบแปดเมตรค่ะ นะครับ
ก็มีการทำการเก็บกู้ขึ้นมานะฮะเพื่อเตรียมส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะมีตำรวจมารับวัตถุพยานชิ้นนี้ด้วยตนเอง
คือภูมิกับจะมาเองเลยจะมารับเองเลยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เราก็ไปสอบถามกับคนที่ผู้เชี่ยวชาญด้านเรือ
เป็นเจ้าหน้าที่ที่ตำรวจได้เชิญมาได้ร่วมตรวจสอบด้วยค่ะ
ก็ถามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเอ๊ะเรื่องเกี่ยวกับใบพัดเรือหลุดเนี่ย
ซึ่งเขาก็เปิดเผยนะว่าทีมงานอู่เรือเป็นคนประกอบใบพัดเมื่อวาน
เขายอมรับแล้วบอกว่ามันเป็นข้อผิดพลาด
เจ้าหน้าที่เองบกพร่องไม่ได้ตรวจสอบอย่างดี
ก่อนที่จะเอาเรือเนี่ยลงแม่น้ำ ครับ
แล้วก็ถามไงว่าเอ๊ะสาเหตุที่มันหลุดเนี่ยเพราะอะไร
คือเขาก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยใส่เป็นบูธรองอะ
คุณผู้ชมลักษณะคือมันจะเป็นแบบกระบอกดำอะค่ะ
ทีนี้ตอนที่ใส่บูธรองใบพัดเรือใส่กลับด้าน
มันก็เลยทำให้ใบพัดหลุดออกจากคันเกียร์แล้วก็หลุดไปทั้งดุ้นเลย
ตอนโชว์นี้โชว์ใบพัดนะแต่ว่ามีจังหวะหนึ่งที่โชว์บูธรองนะฮะ
บูธรองเนี่ยใส่เข้าไปก่อนและถึงจะใส่ใบพัดตามเข้าไป
แต่แหมไอ้ตรงใส่บูธรองเนี่ยมันใส่ผิด ใส่กลับด้าน
แล้วแล้วคือพอใบพัดมันหลุดไปอะตัวบูธตัวบูธรองกับแกนอะ
ก็ติดอยู่ที่ตัวเครื่องยนต์ของเรืออยู่นะคะทีนี้นักข่าวก็ถามอีกว่า
เอ๊ะเนี่ยโซเชียลเขาถามเลยว่าการกระทำแบบนี้
มันเป็นการทำลายหลักฐานทำลายวัตถุพยานหรือเปล่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าโอ้โห
ถ้าเกิดจะทำลายจริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำให้เห็นต่อหน้าสื่อไหม
เอาเดี๋ยวลองฟังเขาตอบตรงนี้หน่อยค่ะ
ข่าวที่ออกว่าจะทำลายหลักฐาน ใบเนี่ยเต็มทั้งหมดเนี่ยทั้งเรือทั้งอู่เนี่ย อืม
ถ้าจะทำลายจริงจริงเนี่ยเอาใบไหนใส่ก็ได้อืม
ไม่จำเป็นต้องไปหลุดโชว์กลางน้ำหรอก อืมเพราะมันรีบ
และเหตุที่ที่หลุดเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้เป็นประจำหรือว่านานๆเกิดขึ้นทีพี่
ถ้ามีคนถอด แล้ววางไว้ถ้ามีใครไปทำอะไรกับอีกคนนึงที่ไปใส่
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ดู ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยไม่ดู
คืออ่านี่ใบจักรวางไว้เอาใส่ก็จะยัดลงไปเลย
ก็ก็จะแปลได้ว่าก็คือมีโอกาสแหละที่ว่าหลุดได้ โอ้โหนี่แหละฮะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทางผู้เชี่ยวชาญด้านเรือเนี่ย
เขาก็ยอมรับนะเมื่อวานใส่กันยังไง
มันถึงหลุดได้นะครับแต่ก็เรื่องของการทำลายพยานหลักฐานเหรอ
วัตถุสำคัญไม่มี เขาบอกแบบนี้นะครับ
ความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนจับจ้องมองไปนะฮะ
เรื่องของผลชนะสูตรร่างของคุณแตงโมนะครับแล้วก็ผลการตรวจหาปัสสาวะ
นะฮะในร่างของคุณแตงโม เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ทางด้านของ
พันธุ์ตำรวจเอกหญิงณประพัฒน์ณัฐสุมนแพทย์จากสถาบันนิติเวชวิทยานะครับ
โรงพยาบาลตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยผลการผ่าชนะสูตรศพของคุณแตงโมว่าเกิดจากการขาดอากาศหายใจ
เพราะพบน้ำและโครนในหลอดลมปอดกระเพาะอาหารจึงสรุปได้ว่าคุณแตงโมตกน้ำและสำลักน้ำ
ส่วนบาดแผลตามร่างกายที่มีขาขวาเป็นบาดแผลขนาดใหญ่
และขาซ้ายเป็นรอยบาดแผลขนาดเล็กซึ่งอาจจะเกิดจากของมีคมไม่ทราบชนิด
ก็ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับใบพัดเรือและของมีคมชนิดอื่น
ก่อนที่จะสรุปว่าโดนอะไรนะครับส่วนประเด็นคำถามจากสังคมว่าทำไม
ถึงไม่ตรวจสอบกระเพาะปัสสาวะของแตงโมแล้วก็ก่อนหน้านี้แพทย์นิติเวศนะฮะ
ได้ชี้แจงว่าเนื่องจากศพมีสภาพที่เปลี่ยนแปลงทำให้หูรูดกระเพาะปัสสาวะเนี่ยนะฮะ
เสื่อมแล้วก็กว้างขึ้นจึงทำให้ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ามีปัสสาวะ
อยู่ภายในกระเพาะปัสสาวะหรือไม่อันนี้หลายคนที่ติดตามเรื่องของผลชนะสูตรเนี่ย
ก็ได้ทราบข้อมูลตรงนี้มาแล้วสองวัน แต่ที่เมื่อวานนี้นะฮะ
มีการพูดถึงผลชนะสูตรเพราะ บรรดาสื่อบรรดานักข่าวเนี่ย
ถามใครคุณถามแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
ซึ่งท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาแต่เราก็รู้รู้กันอยู่
ว่าท่านเป็นแบบเหมือนมือหนึ่งนะมือหนึ่งนักนิติเวศ
นักผ่าศพสืบจากศพต้องถามท่านอย่างเดียวเลยนะครับ
คือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์บอกกับทีมข่าวถึงผลชนะสูตรพลิกศพของคุณแตงโมบอกว่า
โดยปกติทั่วไปการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
จมน้ำจะต้องตรวจหาสาเหตุมากกว่ารูปแบบอื่น
โดยแบ่งเป็นสองรูปแบบครับคือจมน้ำเปียกกับจมน้ำแห้ง
ที่ทำการชนะสูตรต้องหาให้ได้ว่าเหตุใดคุณแตงโมถึงไม่สามารถขึ้นมาจากน้ำได้
เช่นนะคุณหมอพรทิพย์บอกแบบนี้เมาหรือได้รับบาดเจ็บเป็นต้น
และการที่ศพมีบาดแผลต้องแยกให้ได้ว่าบาดแผลนั้นเกิดจากอะไร
เกิดก่อนหรือหลังการเสียชีวิต แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ยังบอกอีกนะคะว่า
หากคุณแตงโมได้รับบาดเจ็บก่อนเสียชีวิตแผลเหล่านั้นมันตรวจง่าย
มันจะเห็นถึงการอักเสบแล้วก็เลือดที่มันออกมาตอนมีชีวิตอยู่นะครับ
คุณผู้ชมฟังเสียงของคุณหมอพรทิพย์อธิบายเรื่องของบาดแผลกันหน่อยฮะ
อาจจะเป็นการตายน้ำตื้น อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ข้อเท็จจริงคือไม่ได้พูดเช่นนั้นเลยค่ะ นะคะแต่ว่าเกิดจากการที่สื่อ ได้ถามคำถาม ค่ะ
และเราก็อธิบายย้อนว่า ผลการชันสูตรศพที่ออกมาที่พบ น้ำและดินในหลอดลม
แขนงหลอดลมในปอดและทางเดินอาหารเนี่ยแสดงว่า ผู้ตายเสียชีวิตแบบจมน้ำเปียก
เพราะฉะนั้นลักษณะของน้ำอะค่ะ จะบอกได้ว่ามันคือจุดที่เขาสำลัก
หรือจุดที่เขาเอาน้ำเข้าไป ในเคสนี้ไม่ยากตรงที่ชัดเจนว่า ตกกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ดังนั้นกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงไหนที่จะมีดิน ก็คือพื้นน้ำค่ะ
ขณะที่พบศพมีการบาดเจ็บไหม บาดเจ็บอันนี้เป็นก่อนตายไหมหรือหลังตาย
ทีนี้ถ้าเป็นก่อนตายเนี่ยโดยหลักของนิติเวชเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกปฏิกิริยาแห่งชีวิต
เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาแห่งชีวิตเนี่ยที่จะเห็นก็คือจะมีการอักเสบ
คือทันทีที่เราโดนอะไรบาดหรือโดนอะไรทุบปุ๊บเนี่ย เนื้อเยื่อตรงนั้นเนี่ยจะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวเข้ามาทันที
จริง คุณหมอพรทิพย์เนี่ยคือให้สัมภาษณ์กับนักข่าวสำนักอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็มันมีการพาดหัวข่าวไว้แบบนี้
ว่าเอ๊ะคุณแตงโมอาจจะตายน้ำตื้นหรือเปล่าเพราะว่ามีประโยคหนึ่งที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เนี่ย
ให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้บอกว่า
จากการผ่าชนะสูตรศพของคุณแตงโม
พบว่ามีทรายมีโครนอยู่ในหลอดลมอยู่ในปอดอยู่ในกระเพาะอาหาร
นั่นแสดงถึงว่าอาจจะเป็นคุณแตงโมเนี่ย
นั่นเป็นจังหวะที่อาจจะเสียชีวิตตรงนั้น

แต่ว่านักข่าวก็ถามว่าเอาคุณหมอ
และดิ่งลงไปถึงสิบกว่าเมตรสิบแปดเมตรเลยเหรอ
ถึงไปตายใต้น้ำตั้งสิบแปดเมตรตรงนั้น
สิ้นลมหายใจสุดท้าย สิบแปด เมตรเนี่ย
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์บอกว่าลองไปคิดเอาเอง

ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นพาดหัวข่าวว่าคุณหมอพรทิพย์บอกว่า
คุณแตงโมตายน้ำตื้นหรือว่าริมฝั่งด้วยซ้ำ

นี่กลายเป็นประเด็นนะฮะแล้วเราก็ถามย้ำกับคุณหมออีกที
คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าเป็นกลางน้ำ
ถ้าจะจมลงไปกลางน้ำก็ต้องไปดูนะ
ว่าตรงนั้นมีเหมือนเนินดินเนินทรายอะไรหรือเปล่า

อกจากนี้คุณหมอพรทิพย์ยังตั้งข้อสังเกตอีกนะครับ
การที่คุณแตงโมจะไปปัสสาวะท้ายเรือนั้นคงเป็นไปได้ยาก
เพราะจากการพบศพคุณแตงโมมีการใส่แผ่นอนามัยเอาไว้
หากมองด้วยภาพคนปกติไม่มีใครเข้าไปปัสสาวะทั้งที่มีชุดรุงรัง
แล้วก็ใส่แผ่นอนามัยเอาไว้แน่นอนนะครับ
เสื้อผ้าที่ใส่ใช่ไหมคะแผ่น
มีอะไรคือคือคนจะฉี่มันจะฉี่ราดเลยไหมนะฮะ
แล้วถ้าดูตามคำให้การเอ้ยไม่ใช่คำให้การผลการชันสูตรเนี่ย
เหมือนคุณตังโมก็ใส่อะไรบางอย่างไว้ที่เป้าด้วย
ก็ต้องไปไล่ดูว่า คนมันจะปัสสาวะแบบนี้ไหม
นักข่าวถามว่าคุณหมอคุณหมอไม่มาจับคดีนี้ล่ะ
คุณหมอไม่ทำการชนะสูตรเองล่ะคุณหมอพรทิพย์ตอบว่า
ตอนนี้เกษียณแล้วแต่ก็ยังสามารถ
แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะหากรู้ว่าผลชนะสูตรที่ออกมา

หมอก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษากับญาติที่มีความสงสัย
คือคุณหมอสะท้อนไปถึงกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์ในบ้านเราแหละ
การทำงานของแพทย์กับของตำรวจ
ที่อาจจะแบบว่าไม่ได้โคลกันมากนัก
ไม่เหมือนเมืองนอกเขาทำงานแบบโอ้โห
ถ้าอิสระในเรื่องของความคิดความเห็น
อิสระในเรื่องของผลพิสูจน์แน่นอน

แต่การทำงานร่วมกันระหว่างกลางทางอันนี้สำคัญ
คุณหมอก็สะท้อนปัญหานิติเวศในบ้านเราให้ฟังนะฮะ
ขณะที่หมอหมูครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิทยาศักดิ์
จรัสชัยศรีนะฮะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์
ของมสวนี่เมื่อวานนี้ทนายนะ
คิดยังไงกับเรื่องของการชนะสูตรศพคุณแตงโม
แล้วก็ถามถึงเรื่องของรอยบาดแผลด้วย

รอยแผลนี้มันเกิดก่อนเสียชีวิตหรือว่าหลังเสียชีวิต

หมอหมูอธิบายง่ายเลย ใช่ค่ะ
อธิบายให้ฟังง่ายเลยคุณผู้ชมลองฟังกันดูนะ ค่ะ
บาดแผลขนาดนี้มีโอกาสอันที่หนึ่ง
โดนแล้วนะโดนกล้ามเนื้อ โดนเส้นประสาท โอ้โห ครับ
โดนเส้นเลือดใหญ่ เพราะขาข้างเนี้ยที่โดนเนี่ย
ยังขยับได้ไหม โอกาสเนี่ยคือคำว่าขยับเนี่ยคือ
พอได้แต่ถ้าจะให้มีแรงแบบเท่ากับขาอีกข้าง

แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยมันต้องอยู่ในแบบจุดที่
เสียศูนย์เพราะ ขาข้างหนึ่งมันขยับไม่ได้เต็มที่อืม
คือจริงหมอหมูบอกว่าถ้าสมมุติเกิดว่าบาดแผลนี้

นั่นแปลว่าเวลามันเกิดบาดแผล

เลือดมันก็จะกระจายไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกาย

เลือดมันยังกระจายอยู่ในชั้นแทรกอยู่ในชั้นต่าง
ไขมันใช้ผิวหนังใช้กล้ามเนื้อเนี่ย
เวลาผ่าพิสูจน์มันเห็นชัด

ส่องด้วยกล้องจะเห็นเลยว่ามีเลือดแทรกอยู่
แต่ถ้าสมมุติเกิดว่าเป็นบาดแผลที่เกิดขึ้น

ระบบไหลเวียนเลือดมันไม่ได้ทำงานแล้ว ครับ
เลือดมันจะไม่ได้กระจายอยู่เยอะ

เลือดมันจะไม่ออกมาจุดอื่นแล้ว ใช่

หมอหมูบอกว่าจริงมันไม่ใช่เรื่องยาก

กรณีของตายน้ำตื่นตายน้ำลึกอะไรเนี่ย
คือหมอหมูอธิบายให้ฟังง่ายแบบนี้ว่า
จริงแล้วในแม่น้ำเจ้าพญา

มันก็จะมีแบบว่ามีข้างใต้น้ำ
มันก็จะมีพวกโครนตมมีฝุ่นต่างอยู่
ดังนั้นการที่ไปเจอพวกแบบว่า
เศษโครนทรายในในปอดเนี่ย

แต่อันนี้คือถ้าเกิดแก้วน้ำที่มันขุ่นนะคะ